งานเดียวกันค่ะพี่เสกเป็นเพื่อนรุ่นใหญ่ก็ต้องมา

มีคนคุมด้วยนะคนซ้ายน่ะคุณแซนวิชไปคุมนะจ๊
ใช่แล้วก็น้องเสือก็มานะคะเอาพูดตรงพี่เสกเนี่ยไม่ตื่นเสือต้องไปปลุกขึ้นมานะคะ

เพราะว่าเมื่อคืนเป็นคอนเสิร์ตการกุศลเอารายได้ไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ
ก็เลยถามน้องเสือแทนละกันกลัวไหมเนี่ยมีข่าวว่าพี่อีฟทำของใส่บ้าน
รวมไปถึงมีประโยคเด็ดน้องเสือบอกว่าผมจะกลับมาซ่อมแซมบ้านซ่อมแม่ซ่อมพ่อให้กลับมารักกัน

ไม่กลัวคือผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องนี้ครับไม่เชื่อแต่ไม่ได้ลบหลู่นะแค่ไม่เชื่อ
คือผมไม่ได้ไปบ้านนั้นมาสักพักเลยไม่ได้ไปแบบลื้อค้นของอะไรแบบนี้
ถ้าถ้าซ่อมแม่พ่อได้เนี่ยมันก็จะซ่อมทางทางคนอื่นได้นะครับ
ผมมีแผนการที่จะมาประสานกับแม่กับคนอะไรแบบนี้กับทนายด้วยครับ
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวประสานเสร็จค่อยมาคุยกันนะครับ
เดี๋ยวผมอยากจะแถลงข่าวอีกครั้ง น้องไม่ได้เมานะคะ น้องเป็นสไตล์แบบไปเรียน นอก ใช่ เชอรี่ เคยเจอแล้วนี่ อ ม อืมแล้วก็ follow อืมคุณผู้ชมแต่ เป็นสไตล์เป็นนักเรียน นอกก็จะพูดแบบนี้ เวลาเจอน่ารัก อืมื ผัดกันกดไลค์ตลอดเลย พี่เป็น เอฟ ซี นะ